ค่ะจะให้กลัวคุณมากกว่าเหรอคะ
บางทีงูมันน่ากลัวนะ

คือเห็นแบบระยะประชิดอย่างนี้ตกอกตกใจทำอะไรไม่ถูก
แต่ยังไงซะพอได้สติแล้วบอกกู้ภัยโทรตามหาเจ้าหน้าที่ให้เขารีบมาจับดีที่สุด
ใช่แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของงูเหมือนกันตัวใหญ่เหมือนกัน
เจ้าของฟาร์มหมูค่ะตกใจแทบช็อกงูมันจะไปกินหมูอะสิ
แล้วมันมาโผล่ให้เห็นกันแบบโอ้ยหวาดเสียวอีกแล้ว
ดูเห็นไหม
อยลงมาเนี่ยหมูก็ร้องอู๊ดอู๊ดอู๊ดอู๊ด
เห็นแบบนี้คุณค่ะขนลุกสู้ไปหมดเลยเนี่ย
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ฟาร์มหมูนะคะ ภายในบ้านเลขที่ หนึ่งเก้าศูนย์ทับห้า ซอยหนองสวง สิบ นะคะ หมู่ สาม ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีจ้า
นางสะวงพิมพาเจ้าของเล้าหมูเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ย
คือวันนั้นจะเข้าไปทำความสะอาดเล้าหมูไงตามปกตินี่แหละ
แต่ทำความสะอาดไปสักพักหนึ่งเอ๊ะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยหมูมีอาการแปลกมันร้องเสียงดังอะ
ปกติหมูมันไม่ค่อยร้องเสียงดังนะมันก็อูดอีดตามภาษาของมันใช่ไหม
แต่คราวนี้มันร้องดังเหมือนมันมีอะไรผิดปกติเหมือนมันตกใจ
ก็เลยกวาดสายตามองเอ๊ะหมูมันร้องอะไรอูดอีดอูดอาดอาดดังไปหมด
จนกระทั่งเงยหน้าขึ้นไป เงยหน้าขึ้นไป ตามภาพเลย
คุณพระช่วยกล้วยทอด ไม่ใช่โคมไฟเชนเดอเรีย แต่มันคือโคมงู
ใหญ่มากเลยอะเห็นแบบนี้ลมจะจับแทบช็อกงูตัวใหญ่มาก
อยหัวลงมาแบบนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

เจ้าหน้าที่ต้องวางแผนเลยนะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องวางแผนในการจับมันอย่างระมัดระวัง
เพราะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเกิดอันตราย
ถ้าหากว่าสายไฟฟ้ามันขาด
แล้วคุณดูสิการจับครั้งนี้มันทุลักทุเล
แต่เขาก็จับมาได้แล้วนำงูมาวัดขนาด
เออโอ้โหยาวใหญ่มากยาวขนาดไหน
ยาวประมาณ สามจุดห้า เมตรหนัก สิบห้า กิโลกรัม
เกือบสี่เมตรก็ต้องบอกว่าถ้ามันหนักกว่านี้แปลว่ามันกินหมูไปแล้วล่ะ
โชคดีนะที่มันยังหนักแค่สิบห้ากิโลกรัมนะคะ
ก็เดี๋ยวจะไปปล่อยมันในที่ที่ควรจะอยู่นะ
จากนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าของเล้าหมูเขาก็ดีใจ
เพราะว่าหมูเขาก็อยู่รอดปลอดภัยด้วยยังไง
ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
น่ากลัวจริงเงยหน้าขึ้นไปเจองู
หวัดเสียวหวัดเสียวคุณผู้ชมฮะ